เอาละครับเราจะเริ่มต้นกันด้วยการตามความคืบหน้า
เหตุการณ์ที่เด็กชายวัยแปดเดือนที่นครปฐมหายไปจากบ้าน
ตามข่าวกันมาวันนี้น่าจะวันที่สิบแปดแล้วนะ ใช่

มีความหวังว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
ตราบใดที่ยังไม่เจอน้องว่าน้องเป็นตายร้ายดีอย่างไร
เพราะฉะนั้นเหมือนที่ทางมูลที่กระจกเงาบอก เราก็ต้องเซฟเด็ก ค่ะ
ถ้าเด็กเติบโตมาแล้วเขาเห็นข่าวสารของเรา
เนื่องจากเรื่องของพ่อแม่แล้วก็เครือญาติชาวโบ้งชาวบ้านของเขาเนี่ย
มันล้วนแต่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตจิตใจของเด็ก
หากเติบโตขึ้นมาหรือแม้กระทั่งครอบครัวของเขา ใช่อืม
เราจะขอใช้ชื่อย่อนามสมมุติ และเบลอหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
นี่เป็นอีกวันหนึ่งที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนิน ไปที่นครปฐมบ้านของแม่เด็ก
หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีซึ่งมันก็มีคดีเกี่ยวกับเรื่องของ
สามีของเธอกับเพื่อนของพ่อของเธอเรื่องพรากผู้เยาว์เรื่องการค้าประเวณี
อะไรพ่วงเข้ามาอีก เช้าวันนี้เนี่ยเธอเตรียมข้าวเตรียมของนะฮะ ใช่ค่ะ
เป็นเสื้อผ้าของใช้ไปให้กับสามีซึ่งเมื่อวานนี้
ตำรวจเพิ่งควบคุมตัวหลังแจ้งข้อหาไป เรื่องเป็นธุระจัดหาให้มีการค้าประเวณี
ส่วน ลุงจอที่เป็นเพื่อนของพ่อเธอก็ถูกแจ้งข้อหาถูกคุมตัวเหมือนกัน
เรื่องพรากผู้เยาว์ กับเรื่องซื้อขายบริการใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะเธอบอกเอาเสื้อผ้าเอาขนมเอาอาหารเนี่ยเอาไปเยี่ยม
นะขณะเดียวกันนะครับเธอก็ยอมรับกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็บอกกับตำรวจบอกกับบิ๊กโจ๊กไปแล้ว
ว่าเอาจริงเธอก็ยอมรับว่าไม่มีหรอกผู้ชายเสื้อสีเหลือง
ที่มาอุ้มลูกชายวัยแปดเดือนของเธอไป แต่เธอไม่รู้จริงๆว่าลูกเนี่ยอยู่ที่ไหน
ตอนนั้นเธอหลับอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยอยู่ที่ไหน
เรื่องที่สามีถูกจับถูกแจ้งข้อหาเธอเสียใจแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะมันมีหลักฐาน
แต่ขอยืนยันได้แค่ว่าสามีเธอไม่ได้บังคับเธอ ต้องทำไปเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
ทีนี้มันมีกระแสข่าวว่า ตำรวจเนี่ยไปได้หลักฐานเป็นภาพนิ่งและคลิป
ในโทรศัพท์มือถือ ของสามีเธอ เจออีกหลายเหตุการณ์ อีกหลายกรณีในลักษณะคล้ายๆกัน

เธอบอกเธอไม่ขอพูดก็แล้วกัน แล้วแต่ตำรวจว่าจะว่าอย่างไร
มันมีกระแสข่าวว่าไปเห็นคราบเลือดติดอยู่ที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินที่บ้านเธอเนี่ยฮะ
นี่วันนี้แม่ของเด็กก็เลยให้คุณภูริพัฒน์เนี่ยไปดูรถได้เลยเปิดเบาะรถดูได้เลย
จะตรวจตรงไหนดูได้เลย นี่ฮะ ค่ะ
พร้อมกับสื่อมวลชนจากที่ต่างๆด้วยนี่ฮะ เพื่อจะได้เห็นว่าเออตกลงมันเป็นยังไง
เธอบอกจักรยานยนต์นี่คือของสามีของเธอนะฮะ ประเด็นที่พบคราบเลือดเนี่ย
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ากระแสข่าวคราบเลือดมันมายังไง รถคันนี้ใช้รับส่งสามีไปทำงานที่โรงงาน
แล้วก็เอาใส่เสื้อผ้าขนเสื้อผ้าไปซักตามร้านซักรีด ไม่เคยนำไปก่อเหตุอะไร
ไม่รู้ว่าคราบเลือดเนี่ยมาจากไหนเหมือนกัน
คือมันมันไม่ได้เห็นว่าใครอุ้มไปจริงค่ะคือไปมองว่าน้องอยู่ไหน
ก็คืออย่างที่บอกเอกใจครั้งแรกคือ มีคนอุ้มไปเล่น ไม่ได้คิดว่าจะมีขโมยค่ะไม่รู้จ

ตำรวจเขาก็อยากได้ข้อสรุปเร็วๆแต่เราก็ไม่รู้ ไม่รู้
จริงค่ะมันก็เป็นห่วงค่ะแต่เราก็ไม่รู้จริงอะค่ะ
ก็มันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะคือมันมีหลักฐานมัดตัว

ก็พอได้เงินมาก็มาใช้กัน

ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แม่ของเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้ไปที่สพบังหลวงนะครับ
เอาข้าวของมาให้กับสามีที่ถูกคุมขังอยู่แล้ววันนี้จะถูกพาตัวไปฝากขังนะครับ

คือทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสิ่งของต่างอย่างละเอียดนะฮะตามขั้นตอน
ก่อนจะส่งมอบเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ให้กับสามี
ขณะนั้นแม่ของฝ่ายชายนะฮะ ก็มาเยี่ยมลูกชายเหมือนกัน
ก็มีการตะโกนพูดคุยสอบถามกันกับฝั่งของลูกชาย
ที่อยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักษพบังหลวง
คือแม่บอกคงไม่ได้ประกันตัวลูกชายแล้วครับ
คือยังไงถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดก็แล้วกัน ส่งวันนี้นะครับส่งตัววันนี้ ตอนเช้าเนี่ยตอนสิบโมงครับผม ถ้าประกัน ส่งตอนไหนคะ แล้วต้องแม่ต้องมาหรือเปล่าคะ
ประกันที่ศาลครับผมไปที่ศาลศาลหนองพะยางครับ ฝั่งนู้นเลยครับครับครับผม ศาลหนองพะยางใช่ไหมคะ ไม่ประกันค่ะ ไม่ประกัน เพราะอะไรอะเพราะว่าคือว่าเขาทำผิดก็ให้เขายอมรับผิดไป ไม่ไม่กลัวไม่กลัวลูก
เยี่ยมลูกชายเสร็จก็มาคุยกับลูกสะพ้ายนะฮะ

คือนี่ฮะแม่ของฝ่ายชาย

กลางวงนักข่าวเนี่ยฮะค่ะบอกถามจริงจริงเถอะ
ยังมีอะไรโกหกอยู่อีกไหม อืม
บอกความจริงได้ไหมว่าหลานอยู่ไหน

ถามว่าอยากให้สามีติดคุกหรือยังไง
ตอนนี้คนเขาเดือดร้อนกันหมดแล้ว
หาตัวหลานก็ไม่เจอเด็กอยู่ไหนยังไงก็ไม่รู้
พ่อเด็กยังมาติดคุกอีก
ซึ่งทางฝั่งของแม่เด็กก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ว่าเธอไม่รู้จริงว่าลูกชายหายไปไหน

ก็ไม่ได้อยากให้มันลำบากคือมันไม่รู้
นิ่ม เปิดมาเลยลูกมีอะไรบอกแม่นะ

ลองกินหิวไม่ใช่หรอ แม่มึงน่ะมีอะไรปิดบังแม่นะมึงอยากให้
ฮะมีอะไรบอกเขาไปเลยว่า
ไงเป็นยังไงมายังไงบอกเขาไปเลยลูก
มันไม่รู้จริง อืม ไม่รู้จริง เราสงสารไหมสงสารพุทธไหม มันก็สงสาร สงสารเรามีอะไรอยู่ในใจเราก็ต้องพูดมา สงสารนะถ้าเรารู้อะไรเราต้องพูดมา มีอะไรพูดไปเลย ไม่ต้องมานี่พูดไปเลยลูก มันไม่รู้จริง
จังหวัดนครปฐมนะฮะ ระหว่างนี้นักข่าวก็พยายามสอบถาม
เรายังไว้ใจนิ่มอยู่ไหมเรื่องลูกขนาดนี้
ตอนที่คุมตัวออกมาเนี่ยพ่อของฝ่ายชาย
ซึ่งปกติก็มีอาการป่วยสุขภาพไม่ดีอยู่แล้ว

ยังเชื่อใจนิ่มไหมเพราะเขายอมเพิ่งยอมรับ เพราะว่าไม่
รู้ว่าลูกเนี่ยจะได้ประกันตัวหรือเปล่า
นี่ตำรวจก็ต้องประคองมา
ร้องไห้ บอกเป็นห่วงลูกชาย

บอกสงสารพ่อพ่อยังป่วยอยู่เนี่ย
ต้องมาถึงโรงพักมาเยี่ยมลูก
ต้องเป็นห่วงหรอก

ตัวของพ่อเด็กชายวัยแปดเดือนวันนี้ก็พูดกับผู้สื่อข่าวนะฮะ ค่ะ
เขายืนยันอีกครั้งว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยพูดโกหกอะไรเลยนะครับ
เรื่องผู้ชายเสื้อเหลืองที่มาอุ้มลูกออกจากบ้านไปแล้วหายไปเลยเนี่ย
ที่ภรรยาของเขาบอกเอาไว้เนี่ยเขาบอกเขาก็เพิ่งรู้จากภรรยาเนี่ยแหละ
ว่ามันไม่มีขึ้นจริง ภรรยาไม่ได้เห็นจริง
เพราะตอนที่ลูกหายไปมีคนมาอุ้มไปหรืออะไรยังไงไป
เขาบอกเขาไม่เห็นเขายังหลับอยู่เช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ซึ่งจนถึงขณะนี้ เขาบอกเขายังเชื่อใจภรรยาเขาเหมือนเดิม
และยังรักภรรยาเขาเหมือนเดิม ส่วนลูกชาย อยากให้ตามหาให้เจอ
ตอนนี้ไม่รู้จะสงสัยใคร แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกชายอยู่ที่ไหน
เรื่องคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์ที่เจอเนี่ยนะครับ
ตัวเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคราบเลือดอะไร
เพราะที่บ้านเนี่ยมีรถจักรยานยนต์อยู่สองคัน
คือคันของตัวเขาเองกับคันของพี่ชาย ซึ่งก็ใช้กันอยู่ตลอด
แบบสลับไปสลับมาไม่รู้ว่าคันไหนเป็นคันไหน
แล้วไม่เคยรู้มาก่อนด้วยว่ารถคันไหนมีคราบเลือดอะไรยังไงหรือไม่
นักข่าวก็ถามว่า คิดว่าภรรยาเนี่ย โกหกเราไหม
ฝ่ายชายเนี่ยฮะพ่อของเด็กบอกเชื่อว่าภรรยาไม่โกหก
ก็คงจะพูดแต่สิ่งที่เห็นแล้วก็คิดเท่านั้น
แต่เรื่องลูกหายไปเขาไม่เห็นว่าใครเป็นคนอุ้มไป
เราได้ถามเขาไหมว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นถึงต้องบอกกับเราว่ามีคนเสื้อเหลืองมาอุ้มเราไปเราได้ถามไหม

เขาอาจจะพูดความจริงก็ได้ครับ

วันนี้เรายังเชื่อเขาอยู่ใช่ไหม?

แม้ว่านิ่มจะโกหกเรื่องชายเสื้อเหลือง

ผมก็บอกเขาแล้วว่าถ้าตรงไหนมันไม่ใช่เรื่องของเรา

เอาแค่เรารู้พอ
แต่รู้ไหมว่าการที่บอกว่าชายเสื้อเหลืองเนี่ยมันทำให้ทุกคนปั่นป่วนตามหาชายเสื้อเหลืองวุ่นวายแทนที่
มาเร่งตามหาลูกเรารู้สึกไหมว่าต้องมาซวยเพราะผู้หญิงคนนี้ ไม่ครับอันนี้คือก็ไม่

ในบ้านที่มีรถมอไซค์สีน้ำเงินเนี่ย
มีกี่คนคะ ก็มีสองคันของผมกับรถพี่ชาย
มันมีผู้ต้องหาอีกคนนึงนะฮะ ค่ะ
มันเป็นคดีซ้อนซ้อนคดีอะนะใช่ค่ะ
คดีเด็กหายตามหาเด็กหายกับคดีที่มัน
คดีทางเพศ สืบสวนขยายผลต่อเนื่องจนไปเจอ
เรื่องค้าประเวณีล่วงละเมิดทางเพศพรากผู้เยาว์
ลุงจอฮะ เพื่อนของพ่อแม่เด็ก
ค่ะ นะฮะ เราก็ได้เจอนะครับก็ถามเนี่ยฮะ
ระหว่างที่ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
ว่าอยากจะพูดอะไรไหมลุงจอหรืออยากขอโทษสังคมอะไรไหม
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม
พ่อเด็กก็เสื้อแดงนะลุงจอนี่เสื้อ
กรมท่าน้ำเงินเนี่ยนี่ฮะ ที่เดินข้างข้างซ้ายนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะลุงจอก็กล่าวสั้นบอกไม่รู้จะพูดอะไร

ก็คงต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการของทางเจ้าหน้าที่

อยากขอโทษสังคมหรืออยากบอกอะไรกับลูกหลาน
หรืออยากฝากอะไรถึงคนที่เอาน้องต่อไปไหมคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ
มันมันมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้อง ครับผมเดี๋ยวส่งไม่ทันครับ
โอเคค่ะ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคนขึ้นรถไป
ฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมนะครับทุกผู้ชมครับ
ตัวของสามีของแม่เด็กเนี่ยนะฮะ
โดนแจ้งข้อหาธุระจัดหาเป็นธุระจัดหานะครับ
นี่นะฮะเกี่ยวเรื่องการค้าประเวณี
ส่วนตัวลุงจอเนี่ยโดนแจ้งสองข้อหาคือ
กระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
และข้อหาพรากผู้เยาว์
ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการยื่นขอประกันตัวนะครับ
ทางสพบังหลวงก็นำตัวไปฝากขังนะครับ
คำร้องฝากขังของตำรวจระบุถึงพฤติกรรมว่า
ตัวของฝ่ายชายนะฮะที่เป็น สามี นะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเป็นธุระจัดหาให้กระทำการค้าประเวณี
โดยได้พาภรรยาไปขายบริการให้กับเพื่อน พ่อภรรยา นะฮะ
เพราะตอนที่เกิดเหตุคือเมื่อสองปีก่อน

สิบห้าตอนนี้เพิ่งสิบเจ็ดนี่นะฮะ

นี่สี่สิบกว่าห้าสิบแล้วนะฮะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลจังหวัดนครปฐมให้ประกันตัวลุงจอนะครับในวันนี้ด้วยวงเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ
ส่วนตัวของสามีของแม่เด็ก สารไม่ให้ประกันตัวนะฮะ ตามคำร้องของพนักงานสอบสวนก็เลยถูกส่งตัวเข้าไปฝากขังไว้ในเรือนจำนะครับณขณะนี้
อันนี้คือฝั่งของคดีที่มันเกิดซ้อนขึ้นมาที่สืบสวนกันไปเจอ แต่ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวนั่นแหละว่า ครับ
แล้วเด็กอยู่ไหน น้องอยู่ที่ไหนน้องปลอดภัยไหมถ้าเราลองไล่เรียงดูนะคะสิบแปดวันเต็ม อืม
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปค้นหาในพื้นที่ตรงไหนบ้างแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดหกจุดใหญ่ๆด้วยกันนะคะพี่อุ๋ย
จุดแรกก็คือบ้านของน้องบ้านพ่อแม่เด็กอะเนาะก็คือบ้านหลังที่น้องอาศัยอยู่และเป็นบ้านหลังที่น้องอะหายไป
ที่บ้านเนี่ยไปดูแล้วรวมถึงหมู่บ้านและชุมชนโดยรอบไม่เจออะไร
จุดที่สองก็คือโรงเรียนในชุมชนก็ไม่เจออะไร
จุดที่สามที่วัดศิลามูล ไม่เจออะไร
จุดที่สี่กับจุดที่ห้าเป็นพื้นที่เอกชนแต่ก็เข้าไปหาแล้วเหมือนกันก็ไม่เจออะไร
วันนี้ค่ะทุกคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่จุดที่หกนะคะ จุดที่หกเนี่ยเป็นป่ารกร้างค่ะ
เนื้อที่เห็นบอกว่าประมาณสักสิบไร่ได้เจ้าหน้าที่ก็กำลังระดมกำลังค้นหากันอยู่
วันนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกก็มีการขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะคะ
โดรนจับความร้อนบินสำรวจที่ป่ารกร้างริมข้างทาง
ในพื้นที่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
ป่าตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านน้องสองกิโลเมตรค่ะ
แล้วก็เป็นจุดที่ชาวบ้านยังไม่เคยเข้าค้นด้วย
เบื้องต้นเนี่ยกะประมาณดูด้วยสายตาคือป่าค่อนข้างกว้าง
ถ้าเดินเท้าเข้าไปน่าจะใช้เวลานาน
ก็เลยมีการขอความร่วมมือจากสื่อในการใช้โดรนบินขึ้น
แล้วก็ขอกำลังสื่อขอกำลังชาวบ้านระดมกำลังกัน
กระจายกันค้นหาทางเท้าด้วย
มีการใช้บินโรนอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะคะ
แกนจับความร้อนในพื้นที่เพื่อที่จะตีวงให้มันแคบลง
เห็นบอกว่าโดนตรวจพบวัตถุบางอย่างในป่าค่ะ
พอโดรนเจอปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เดินเท้าเข้าไปตรวจสอบเลย
แต่ปรากฏว่าเป็นแค่กองดินเท่านั้นเองนะคะ
เป็นกองดินที่ถูกทับถมมานานเฉย
เจ้าหน้าที่ก็ค้นหาโดยรอบอยู่หนึ่งชั่วโมงก็ไม่เจออะไรเลยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่าเขาเคยเดินมาจุดนี้แล้ว
มันเป็นจุดใกล้เคียงกับที่ชาวบ้านบอกว่า
เคยเห็นในหลังมาแถวนี้
เพียงแต่ยังไม่เคยเดินเข้าไปในป่าลึก
ส่วนตัวคิดว่าบริเวณนี้เป็นที่ต้องสงสัย
ก็เลยนำทีมมาระดมค้นหาอีกรอบนึง
แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เจอมนุษย์เลยนะคะ
เจอแต่สิ่งมีชีวิตแบบสัตว์เลื้อยคลานตัวเงินตัวทองอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือจุดนี้คือมันเอาตรงจุดที่ป้าล้อมดีกว่า

อืม จุดหนึ่งที่เขาหา อยู่เส้นเดียวกัน ใช่ครับ แต่มันอยู่เส้นเดียวกันไง ใช่
ที่ป้าล้อมเห็นรังป้าล้อมเห็นรังว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเส้นเดียวกันแต่
หยุดจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งใช่ เราอยากที่จะกระจายกำลังให้ค้นหาให้ได้เยอะที่สุด ใช่ครับ ไม่ได้แคบลง

ก็ลงพื้นที่ที่ป่าย่ารกร้างในหมู่บ้าน
ที่อยู่ใกล้กับบ้านของเด็กประมาณสักห้าสิบเมตรด้วยนะคะ

อีกชุดหนึ่งนำเรือลงแม่น้ำท่าจีนที่อยู่ใกล้กัน
ค้นหาตามริมตลิ่งที่อยู่ติดกับชายป่ารกร้างในรัศมีห้าร้อยเมตร
วันนี้มีการเดินสำรวจพื้นที่ริมแม่น้ำท่าจีนริมตลิ่งทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ว่ามีตรงไหนผิดปกติอะไรบ้างหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเอาเด็กมาโยนทิ้งน้ำ

ซึ่งจริงจุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่เคยค้นหาไปรอบนึงแล้วแหละ
แต่ก็มาดูอีกทีนึงมันก็ไม่เจออะไรเลยอะค่ะ
แล้วก็มีคลิปที่โดรนจับความร้อนเนี่ยบินสำรวจไปเจอถุงปุ๋ยใบหนึ่ง
เขาก็เลยรีบเดินไปเปิดดูกันเผื่อว่าเอ๊ะมัน

ก็เป็นแค่เสาปูนของสารพระภูมิในสภาพเก่า
สรุปไม่เจออะไรเลย
ไม่ว่าจะจุดไหนไม่ว่าจะรอบไหนก็ตาม
ล่าสุดเย็นวันนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านและสื่อมวลชนลงพื้นที่ค้นหาในสวนเกษตร
เป็นจุดที่ป้าบุญล้อมเคยให้การว่าในหลังแวะมาอยู่ใกล้ๆตรงจุดช่วงเวลาที่น้องหายตัวไป
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเออก็อยากจะสแกนพื้นที่ทั้งหมดให้ครบถ้วนที่สุดนั่นแหละ
อยากให้หลุดรอดอะไรไปเลยก็อยากรู้เหมือนกันว่าตรงนี้มันจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่
มีเบาะแสอะไรยังไงบ้างไหมแต่จากการใช้โดรนบินสำรวจก็ยังไม่เจออะไร
มีแค่ตามต้นไม้ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเอาของเก่าๆมาวางทิ้งไว้แค่นั้นเลยค่ะ
สรุปคือมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยค่ะ
ทีนี้ที่บ้านของพ่อและแม่เด็กนะคะ วันนี้คุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่
ไปคุยกับแฟนของพี่สาวพ่อเด็ก แฟนของพี่สาวในพอนะ
เธอก็ยืนยันเหมือนวันแรกที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนี่แหละว่า
ตีห้าห้าสิบนาทีเธอได้ยินเสียงลุงพวงมาเรียกซื้อเหล้าเธอก็ลุกออกไป
จังหวะนั้นเดินสวนกับแม่เด็กแต่ไม่ได้คุยกันก็ไม่รู้ว่าแม่เด็กออกไปไหน
หันมาอีกทีนึงก็เห็นว่าแม่เด็กล้มตัวลงนอนแล้วเธอก็ไปขายเหล้า
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยถามว่าแล้วตอนที่ว่าเดินสวนกับแม่เด็กเห็นเด็กไหม
เธอบอกเธอไม่ได้สังเกตจริงจริง ก็เลยถามว่าอ่าแล้วคำสารภาพที่แม่เด็กบอกว่า
จริงไม่มีคนเสื้อเหลืองมาอุ้มเด็กไปเนี่ยคุณคิดยังไงเธอบอกไม่แปลกใจก็คิดไว้อยู่แล้ว
เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เห็นว่าแม่จะสนใจลูกเท่าไหร่ก็เห็นเลี้ยงแบบตามมีตามเกิด
ก็เชื่อว่าถ้าแม่เด็กพูดความจริงทุกอย่างน่าจะจบ หนูไม่ได้เชื่ออยู่แล้วค่ะว่ามีคนอุ้มไป อ๋อเราเราคือไม่ได้เชื่ออยู่แล้ว แล้วเราคิดว่า ใช่ค่ะ หนูว่า ตัวแม่รู้ดีอะอยากอยากให้เขาพูดออกมา มันจะได้จบ

เห็นผู้ชายเสื้อเหลืองมาอุ้มไปเธอก็เลยสมอ้างตามไปด้วย

ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยคนเขาก็ไปเพ่งเล็งที่หลังนะฮะ
หลังนี่เป็นชายสติไม่ค่อยสมประกอบนะครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านของเด็กนะครับ
แล้วก็คนก็บอกเออเห็นเขาขี่จักรยาน
เอาเด็กใส่ตระก้าหน้ารถจักรยาน
แล้วก็พาไปหรือเปล่า

เอาพาเด็กไปนั่งเล่นแถวบึงน้ำ ใช่

คือวันนี้คุณบอมอภิวัตก็เลยลองไปถามเขาอีกรอบนึง
นี่ฮะว่าเออตกลงเนี่ยตอนนี้แม่ของเด็กเขาบอกแล้วไม่มีหรอก
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองมาอุ้มเด็กไป
วันนั้นหลังก็ใส่เสื้อสีเหลืองซะด้วย
ใช่ไหมไปดูที่บ้านอะไรก็มีเสื้อสีเหลือง
นี่นะฮะ เอาหลังเขาจะว่ายังไงลองฟังนะฮะ

แล้วตอนนี้คือนิ่มเขาก็สารภาพแล้วว่า
ไม่ได้มีใครอุ้มน้องไปอะไรอย่างนี้เราโล่งใจขึ้นเนอะ

ก็ไปทีละเปราะทีละเปราะนะ
ใช่แต่เอาจริงคือชาวบ้านเองเขาก็ไม่พอใจตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ที่ในหลังตกเป็นผู้ต้องสงสัย

คือสิ่งที่เขาพูดบางทีมัน มันเอาแน่นอนไม่ได้ค่ะ ทีนี้ ย้อนกลับไล่ย้อนกลับไปทีละคนนะ ย้อนกลับมาถึงในหลังแล้วใช่ไหมคะงั้นกลับไปหาลุงพวง ลุงพวงที่ตอนแรกบอกว่ามาซื้อเหล้าที่ที่บ้านเช้าวันนั้นน่ะ
แล้วบอกชะโงกไปยังเห็นเด็กคลานอยู่จำได้ไหมคะ

ที่ไม่มีผู้ชายเสื้อเหลืองอุ้มเด็กไปแล้วย้อนกลับไปหาลุงพวงอีกที
พวงเอาอีกทีนึงวันนั้นมันยังไงนะ
คือลุงพวงบอกว่าช่วงเช้ามืดไปซื้อเหล้าที่บ้านของเด็ก
โดยแฟนพี่สาวของนายพอพานก็คือพ่อเด็กเนี่ยเป็นคนขายให้
และลุงพวงชะโงกไปเห็นเด็กคลานเล่นอยู่ที่ห้องนอนที่ถูกกั้นไว้
ถามลุงพวงอีกครั้ง วันนั้นเห็นไหม
ลุงพวงบอกอ๋อไม่เห็นได้ยินแค่เสียงและไม่เห็นพ่อแม่เด็กด้วย
ไม่เห็นแต่ว่าได้ยินเสียง เออ เดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันคาดเคลื่อนกัน อ๋อได้ยินเสียง ครับ อืม
ตอนแรกที่บอกว่าเห็นคานมาเล่นอะไรนี่ไม่ไม่ได้เห็นเนอะ ไม่เห็น
ตอนมาตีห้า เฮ้ยหกโมงแล้ว หกรวมหกโมงครึ่ง
อ่า โมงครึ่งเลย ครับ อืม แล้วตอนนั้นนิ่มกับพุทธก็ยังอยู่ในบ้าน เออ ร่วมร่วมนะ ไม่ อะ
ลุงพวง ลุงพวงขอขอพูดใหม่ อืม
อยู่เลยนั่นน่ะที่พูดไว้เมื่อวันแรก
ลุงพวงบอกไม่เห็น
ได้ยินเสียงอ้อแออ้อแอของเด็กเฉยแต่ไม่เห็นตัวเด็ก
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพ่อแม่เด็กอยู่หรือเปล่าเพราะว่าไม่เห็น

แต่ว่าซื้อกับพี่สาวของพี่สะพ้ายของพ่อเด็ก

ซึ่งที่บ้านที่เขาเปิดเป็นร้านขายของด้วยเนี่ยเขาจะไม่มีประตูหน้าต่างกั้นหรอก

ใช่ก็เรียกตะโกนเรียกกันแต่เมื่อกี้เขาบอกร่วมหกโมงครึ่งนะพี่อุ๋ย

แต่ว่าที่แม่เด็กบอกรู้สึกตัวว่าลูกหายไปเนี่ยทีแรกลูกก็ลุกขึ้นมาเหมือนกับเอาเอานมให้ให้ลูกกิน

ก็ให้กินเสร็จลูกก็หลับแนบอกไปมารู้สึกตัวอีกทีก็เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมง

ซึ่งกลายเป็นว่าลุงบอกทีแรกลุงเห็นหกโมงครึ่งยังเห็นเด็กอยู่เลย
สรุปลุงไม่ได้เห็นหรอกลุงได้ยินเสียงอ้อแอ
ไม่รู้พรุ่งนี้ไปถามจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ
บอกไม่มีแล้วลุงคนนี้คือลุงทวีนะฮะค่ะท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ไปที่บ้านของลุงทวีนะครับ
เพื่อจะถามเลยว่าเออตกลงแล้วลุง
วันนั้นยืนยันว่าเห็นจริงไหม

ตอนเจ็ดแปดโมงเช้าที่ว่าลุงมาอยู่แถวนี้แล้วเห็นอุ้มเด็กไปแล้วก็

คือลุงทวีแกปิดปากเงียบเลยนะแกไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลยนะฮะ
นี่เห็นไหม ลูกชายบอกตอนนี้ลุงทวีเนี่ยเครียดหนัก
จนอาการนิ้วกำเริบต้องพาไปหาหมอ
หลังจากนี้จะไม่ขอพูดอะไรกับสื่อมวลชนอีกแล้ว
ขอให้ปากคำให้การกับตำรวจเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ก็เลยไม่รู้ว่าทีนี้เนี่ยผู้ชายเสื้อเหลืองจะมีจริงหรือไม่อย่างไรนะ
คือถ้าทุกคนพูดความจริงเท่าที่เท่าที่รู้และเห็นจริงนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำงานง่ายกว่านี้
คือมัน จะ ไม่ คือ ตอนนี้ต้องปู พรมหมดเลยนะใครบอกอะไรก็ต้องไปหาหมด

ใช่ค่ะเนี่ยสรุปเห็นไม่เห็นได้ยินไม่ได้ยินอะไรคือมัน
บางทีมันบวกจินตนาการเพิ่มไปอีกนิดนึงด้วยไง
คือเจ้าหน้าที่จะไม่ไปหาก็ไม่ได้นะ

เกิดมีคนบอกอ๋อวันนั้นเห็นอยู่แถวนั้นเขาก็ต้องไป

นี่ค่ะต้องไล่ย้อนกันมาหมดเลยนะคะ
กลับมาที่พ่อต้องเรียกว่าตาของเด็กแล้วกันนะ

ก็เปิดใจกับคุณบอมผู้สื่อข่าวเราบอกว่า
วันนี้ได้คุยกับลูกสาวอีกครั้งหนึ่ง
พ่อเสียใจมากเลยที่รู้ว่าลูกโกหก
พ่อเองก็เค้นถามแล้วลูกก็ยังบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้ทำ
ตอนนี้ตอนแรกพ่อมั่นใจในคำให้การของลูกพ่อมากนะ
แต่ตอนนี้มันใจมันเปลี่ยนเลยอะ
ช่างใจเลยคิดว่าลูกโกหกและปิดบังอะไรไว้อะ

ยังคงรักลูกเป็นห่วงลูก
แต่ในขณะเดียวกันพ่อเป็นห่วงหลาน

เรื่องผิดถูกอะไรยังไงว่าไปตามกฎหมาย

อะไรก็ให้พูดมาก็อยากเจอหลานหรือจะเป็นตายร้ายดีไงก็ขอให้รู้เรื่องเรื่องก็ได้จบ
คนไป ก็สงสารทั้ง ตำรวจทั้งอะไรเนี้ยทั้งที่เขาหากันทั่วไปหมดแล้วอะไรเงี้ย ท่านี้มาไปนี่มันพูดมาคำเดียว
เรื่องก็ได้จบแล้วก็บอก บอกเขาคุยเขาตลอดว่าถ้าเรื่องก็ได้จบ ความผิดถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิด ซึ่งเขาก็พูดคำเดียวเลยว่า
เขาบอกเขาไม่ได้เอาไปเขาไม่ได้ทำ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ลูกเขยแล้วก็เพื่อนสนิทโดนแจ้งจับ

งั้นตำรวจเขาก็ไม่คงไม่แจ้งข้อเก่าหาจับเข้าคุกกันไปขนาดนั้นหรอก
ก็ถามลูกสาวนะพ่อบอกพ่อถามลูกสาวนะว่าถูกสามีสั่งให้ทำแบบนั้น
คือสั่งให้ไปแบบขายบริการให้เพื่อนพ่อจริงเหรอ?

ลูกก็เล่ารายละเอียดให้ฟังว่าไม่ได้ยินยอม
แต่ถูกล่อลวงด้วยเงินเป็นใครก็ต้องชอบ
อันนี้คือคำตอบของลูกที่บอกกับพ่อค่ะ
คือทั้งคู่เนี่ยเขาบอกเขาต้องหาเงินมาใช้ในครอบครัว

ซึ่งความจริงมันก็โอ้โหมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องอะนะ

ท่านผู้ชมครับดูทางปู่ของเด็กบ้างนะฮะ
ปู่ของเด็กชายวัยแปดเดือนก็คือพ่อของฝ่ายชายสามีของเนี่ยของฝ่ายหญิงเขาเนี่ยฮะอันนี้คุณปู่นะฮะ

แกก็สุขภาพไม่ค่อยดีเห็นไหมต้องเจาะคงเจาะคอ

บอกตอนนี้เป็นห่วงหลานชายมาก
แม้ว่าขณะนี้ จะรู้ว่าไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของแกก็ตาม
ก็จากเรื่องผลตรวจดีเอนเอไง
ที่บอกว่าเป็นลูกชายของลุงจอ
คือคนเขาย้อนไปเนี่ยตอนนี้แม่ของเด็กอายุสิบเจ็ดใช่ไหม
ถ้าอายุเด็กแปดเดือนอยู่ในท้องอีกเก้าเดือนก็พอกับช่วงที่เจอลุงจอนั่นแหละ

เนี่ยแกบอกก็ไม่เป็นไรแต่แกห่วงนะ
คือปู่ของเด็กเนี่ยเชื่อว่าลูกสะพ้ายรู้ความจริงทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ
อยากให้ตำรวจไปคาดคันความจริงกับลูกสะพ้าย
ถ้าลูกสะพ้ายรับสารภาพทุกอย่างเชื่อว่าจะเจอหลานชาย
โดยเฉพาะหลังจากที่ลูกสะพ้ายเนี่ยกลับคำว่าไม่เคยเจอชายเสื้อเหลืองมาอุ้มเด็กไปเนี่ย
ยิ่งทำให้เชื่อว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ลูกสะพ้ายยังปกปิดเอาไว้

เรื่องที่ลูกชายทำผิดก็ว่ากันไปตามผิด
ซึ่งลุงแกบอกแกก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไง
เพราะแกไม่มีเงินไม่มีหลักทรัพย์ไปใช้ประกันตัวลูกชาย
มัน อืม เออ ครับถ้าแม่มันรับปุ๊บ
ก็เจอต่อ เออถ้าไม่ไม่รับก็ไม่เจอ มันก็อยู่อย่างนี้แหละครับ ครับ อืม อืมยังคิดว่านิ่มยังมีอะไรที่โกหกอยู่ไหมเพราะว่าขนาด มันยัง
มีครับมันยังมีเยอะ มันไม่ยอมบอก พ่อคิดว่าอีกเยอะเลย เยอะมันไม่ยอมบอกมันอาศัยว่ามันมันก็พูดเยอะมันไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวอะ
เราก็ไม่รู้จะว่าไงคนบอกไม่รู้แล้ว จะไปเค้นยังไงมัน
คือลุงแกบอกว่าตอนที่เห็นพฤติกรรมในการเลี้ยงลูกของลูกสะพ้ายนะ
เขาไม่ค่อยสนใจลูกนะปล่อยให้ร้องไห้เลี้ยงตามยฐากรรม
เคยไปบ่นหลายครั้งถูกว่าถูกตวาดใส่อีก
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ลูกชายต้องมาติดคุก แต่ตัวต้นเรื่องยังลอยนวล
อันนี้ทางฝั่งของปู่ของเด็กเขาบอกมา

ทีนี้ไม่รู้ว่านี่จะเป็นคำให้การที่เรียกได้ว่าตรงที่สุด
แล้วก็มีน้ำหนักที่สุดไหมนะคะ
สำหรับหลานที่นอนอยู่ด้วยกันในวันที่เด็กหายตัวไปจำได้ไหม
หลานสาวของพุทธอายุสิบสองขวบ
ลูกพี่สาวของพ่อเด็กอะ
คือพ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่า

ตรงบ้านที่ว่าเป็นร้านด้วยแล้วก็มีผ้าม่งผ้าม่านมากั้นเป็นประตูหน้าต่างเนี่ย
เขาจะมีหลานสาวยุคสิบสองปีเนี่ยมานอนอยู่ด้วย
นี่ตามแผนผังนี้เลยนอนกันแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งคำให้การของน้องน้องอายุสิบสองเนาะ
คือคำให้การของน้องเนี่ยน้องบอกว่า
ตอนตีห้าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงคนล้างมือแล้วเข้ามานอน

จากนั้นได้ยินเสียงเด็กร้องไห้และสะอึก
พอหันไปมองก็เห็นแม่เด็กหยิบขวดนมใส่ปาก
แล้วน้องก็ดูดนมกลิ้งหันหน้ามาทางเธอ

จนกระทั่งเกือบเจ็ดโมงเช้าตื่นมาเห็นแม่เด็กนั่งร้องไห้
แล้วก็เลยรู้ว่าน้องหายตัวไป
อันนี้คือคำให้การของ คน ที่ไม่ได้เป็น
คนที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงแต่อยู่ในที่ที่เดียวกัน
ซึ่งน้องที่เป็นเยาวชนก็ต้องให้สหวิชาชีพ

ใช่ไหมก็คือน้องชายวัยแปดเดือนก็หายตัวไป

นี่เธอก็จะนอนอยู่ด้วยอ่านี่คือที่นอนนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นที่เป็นหน้าต่างแล้วมีผ้าม่านนะฮะ

คือเนี่ยทางพ่อกับแม่เด็กปกติที่บ้านจะมีข้างหน้าเป็นร้านขายของชำ

ส่วนจุดที่เขานอนกันเนี่ยไม่มีประตูหน้าต่าง

อันนี้ส่วนส่วนกำแพงบ้านก็เวลานอนก็ลูดผ้า

ส่วนตรงจุดขายของก็จะเป็นผ้ากั้นอีก

ทำให้ทางแม่ของเด็กเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จริง

คือรู้แค่ว่ารู้สึกตัวมาตอนเช้าเช้าเช้ามืดสามีบอก

เธอก็ตื่นมาเอานมให้ลูกกิน

ก็รู้แค่ว่าลูกชายยังคลานเคลินอยู่แถวนั้นแล้วเธอก็เอาไว้แนบอกอย่างนี้

เนี่ยวันนี้วันที่สิบแปดแล้ว